เป็นคนร้ายกราดยิงบ้านพัก
ดาบตำรวจที่จังหวัดปัตตานีเลยนะคะ
ใช้สงครามอาวุธสงคราม

ระเบิดคว่างไปด้วยหวังจะทำให้เกิดเพลิงไหม้

ที่ทหารมาถึงที่เกิดเหตุทำให้คนร้ายนั้นก่อเหตุไม่ได้แล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจสพนจิกพร้อมกับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด

ที่เกิดเหตุนั้นเป็นบ้านสองชั้นด้านล่างเป็นปูน
สภาพตัวบ้านนั้นมีรอยกระสุนหลายแห่งทั้งที่ผนังบ้านที่กระจกก็แตกกันหมดเลย
แล้วยังพบขวดบรรจุน้ำมันเบนซินบริเวณชั้นล่างอีกสองขวด
ส่วนอีกสามขวดนั้นตกอยู่บริเวณข้างบ้าน
จากการที่สอบสวนนะคะทราบว่าบ้านหลังนี้
เป็นของดาบตำรวจอนุสรขันติกุลานนท์
ผู้บังคับหมู่ฝ่ายปกครองศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคเก้าค่ะ
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุนั้นดาบตำรวจอนุสรไม่อยู่บ้าน
มีเพียงแค่นายสุรศักดิ์ซึ่งเป็นลูกชายอายุยี่สิบเจ็ดปี

ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะลูกชายก็อยู่บ้าน
แล้วก็พอเกิดเหตุปุ๊บเขาก็พยายามป้องกันตัวเองหาอะไรกำบัง
บอกว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
มาพร้อมกับอาวุธปืนสงครามครบมือเลย
ใช้วิธีการเดินเท้าเข้ามาก่อเหตุ
พอมาถึงหน้าบ้านก็กระนำยิงทันทีแล้วค่ะ
จากนั้นคนร้ายหนึ่งในจำนวนนั้น
ก็เลยใช้ขวดน้ำมันที่บรรจุน้ำมันเบนซินเข้าไปในบ้าน
ปลาเข้าไปสองขวดหวังจะเผาบ้านล่ะค่ะ
แต่ขวดน้ำมันนั้นตกที่บริเวณพื้นปูน
ก็เลยไม่ทำให้เกิดการลุกไหม้

แต่ระหว่างนั้นทหารมาถึงเหตุมาถึงที่เกิดเหตุ

ขวดน้ำมันที่เหลือแล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างทั้งปลอกกระสุนขวดน้ำมัน
เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์ทราบว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใคร

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการก่อเหตุ